เอามาดูเรื่องของปฏิบัติการกันต่อนะคะ

บอกว่าน้ำลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญ

น้ำมันลดลงนะคะแต่ว่ายังไม่สนิทนะคะแต่ว่าการเดินทางเข้าไปยังยากยังลำบากอยู่นะคะยากลำบากแบบไหน
นี่เป็นภาพนะคะจากเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูค่ะก็จะเห็นอาสากู้ภัยหลายสิบคน
เดินทางไปถึงโถงสองเพื่อเปิดขยายเส้นทางเจาะกลุ่มหินขนก้อนหินที่ขวางทางน้ำ
เพื่อให้น้ำระบายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดเส้นทางลำเลียงอุปกรณ์เข้าไปให้สะดวกขึ้น
จะเห็นว่าเส้นทางจากโถงหนึ่งไปถึงโถงสองการเดินทางยังลำบากนะคะ
บางช่วงเป็นโขดหินที่สลับซับซ้อนผ่านช่องหินแคบ
บางช่วงแม้น้ำจะไม่ค่อยมีแล้วไม่ท่วมแล้วแต่มันกลายเป็นโครนค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการลื่นล้ม
ขณะที่บางจุดน้ำท่วมเดินฝ่าน้ำไปกู้ภัยก็ต้องเกาะเชือกที่หน่วยซิลเนี่ยวางเอาไว้ก่อนหน้านี้
และระดับน้ำสูงประมาณเท่าเอวบางช่วงน้ำสูงเกือบถึงเพดานก็ต้องลอยคอกันเข้าไปนะคะ
ลอยคอผ่านเข้าไปไม่ได้เป็นห้องโถงเฉยทีนี้ไปเจอช่องแคบด้วย
น้ำที่ตัวแช่อยู่บางจุดถึงหน้าอกบางจุดถึงเอวบางจุดถึงคอเย็นค่ะ
เสี่ยงต่อการเป็นตะคริวตลอดเส้นทางเลยก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนทำงานเสี่ยงอันตรายนะคะ
จุดนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเคลียร์ทางเพราะจะเป็นเส้นทางที่นำเด็กออกมา
นี่คือหน้าที่ของกู้ภัยจะอยู่ที่ประมาณโถงหนึ่งกับโถงสองนะคะเป็นการเคลียร์
ต้องพยายามเคลียร์เขาเรียกสกัดหินนิดนึงด้วยนะ

โดยในภาพเนี่ยจะเห็นคุณหน้าคุณตาอยู่หนึ่งคนคุณบินบรรลือฤทธิ์
ทำให้น้ำไหลออกจากถ้ำค่อนข้างช้า
โดยในคลิปกว่าจะเดินไปถึงห้องโถงที่สองอุปสรรคเยอะ
ครู่นี่โครนเลยอะหนืดเลยอะค่ะแล้วมันจะลื่นด้วยนะ
พอเจอโครนรองเท้าก็ติดโครนแล้วก็ต้องไปมุดน้ำแบบนี้ต่อนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ในทีมยังบอกว่าจุดนี้แค่ห้องถงที่สองก็เหนื่อยแล้ว
แต่เดินทางไปถึงห้องโถงที่สามซึ่งหน่วยซิลทำงานอยู่นั้น
ยากลำบากกว่านี้อีกไม่ได้มีการถ่ายคลิปมาให้ดู
วันนี้หนึ่งกับสองเท่านั้นนะคะที่บอกว่าน้ำลงเยอะน่ะ

ตลอดคือหน่วยซิลนักดำน้ำจากหลายหน่วยงานและนานาชาติ
รวมทั้งทหารเจ้าหน้าที่ปพและกู้ภัยมูลนิธิ

เร่งระบายน้ำออกเปิดเส้นทางในถ้ำหลวง
แม้เมื่อคืนที่ผ่านมาออกซิเจนเริ่มน้อยลง

ขณะที่น้ำภายในถ้ำเริ่มลดลงเป็นที่น่าพอใจค่ะ
นี่แหละได้เห็นภาพมันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆว่าทำไมถึงยากลำบากเหลือเกิน
ในการที่จะช่วยน้องออกมานี่แค่สภาพหนึ่งกับสอง